ผมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เราพูดกันฐานะของผมว่าคนหนึ่ง
ผมบอกเลยว่าอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับผมเนี่ย
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นคือหนึ่ง
สองแล้วอะไรที่ผมไม่เกี่ยวข้องจริงผมจะไม่พูด
หนึ่งก็คือว่า เวลาที่ผมไม่ยุ่งเรื่องของ ของคนอื่น
คนอื่นก็ไม่ควรจะยุ่งเรื่องของผม
แล้วผมตอบเลยว่าอันไหนที่ผมไม่เกี่ยวข้องผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
เพราะว่าถ้าเกิดพูดไปแล้วมันก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อง
ผมตอบได้แค่นี้สั้นๆในฐานะของผมที่เป็น พ่อคนอะ
คือจริงอันนี้มันเป็นเรื่องของผมกับภรรยา ผมควรจะต้องคุยกับเขาสองคน
ผมไม่มีสิทธิ์เอามาบอกกับทุกคนเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว
ชีวิตผมดีฮะ ชีวิตผมดีมาก
ก็ผมวิ่งสี่มาราธอน
แล้วผมจะไปอีกสองมาราธอนปีนี้ นะครับ
เอากันว่า ผมเชื่อว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นเรื่องของโซเชียล
ในโลกของโซเชียลเนี่ยก็จะอยู่ในโลกของโซเชียล
ผมเป็นคนไม่มีโซเชียลผมไม่มี เฟซบุ๊ก
ผมมี ไอ จี ที่ไม่มีรูปซึ่งผมคอยดูเฉพาะ

คำว่าอะไรที่มันอยู่ในโซเชียลเนี่ย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็อยู่ในโลกของโซเชียล

นั่นคือหนึ่งสองกับไอ้พวกที่เป็นนักเลงนักเลงคีย์บอร์ดต่างๆ

คือผมจะต้องรู้สึกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าผม
ถ้าคุณกล้าวิจารณ์คุณกล้าพูดนู่นที่นั่น

แต่ถ้าคุณมาวิจารณ์หรือว่าคุณมาพูดต่อหน้า

เพราะว่าผมเชื่อว่าผมผมทำงาน นะครับ

แล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่รู้จักผมและรู้จักตัวตนผม

เขารู้ว่าผมเป็นยังไง แล้วอย่าง
อย่างที่บอกคือผมถูกเกี่ยวในเรื่องของของทุกเรื่องอะ

ก็ดีฮะผมถือว่าตัวเองมีความสำคัญ

ท้อทำไมฮะ ไม่ โดนหลายๆรอบ

พอถูกโยงแล้ว ทำให้เรามีอารมณ์โมโหไหมพี่เต๋า ผมผม เฉย

ผมว่ามันเป็นมันเป็นโลกของของคนที่ต้องการอะไรบางอย่างคือ

คุณก็ต้องรู้จักอยู่กับมัน
ต้องรู้จักอยู่กับมันให้ให้ให้เป็น

มันไม่ใช่แค่แบบมีชื่อคุณอยู่

สิ่งที่เขาอยากจะได้คืนกลับมาในโลกของโซเชียล

สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยตัวตนของผมมี
แล้วผมเชื่อว่าคนอย่างผมเนี่ยชัดเจน

พอทราบข่าวแล้วเราให้กำลังใจปุ๊กกี้ยังไงบ้างอะพี่เหมือนแบบพอพอ รู้ ไม่ ผมผม

ว่ามันคนละเจนนะฮะ ผมผม

คือสิ่งสำคัญในโลกนี้นะฮะ

คือคือผมไม่จำเป็นต้องให้กำลังใจใคร

คือผมไม่ได้คนที่ต้องดูแลคนทั้งโลก

ดูแลตัวเองให้ดีนะครับเข้มแข็ง

กับบางคนออกมาแก้ข่าวแบบนี้ค่ะว่า

ต่อให้ผมอยู่บ้านเดียวกับเขาผมก็ไม่เกี่ยว

แต่เขาไม่กล้าอยู่หมู่บ้านเดียวกับผมหรอก

อันนี้อันนี้อย่าอย่าเอาเอาบุคคลที่สามหรือใครเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพราะว่าผมพูดในมุมของผมตัวตนของผม

แล้วผมจะไม่โยงใครหรือผมไม่สามารถจะตอบแทนใครได้
คุณเอาข่าวไว้ผมคุณก็ได้แค่นี้แหละ

ผมก็บอกเลยว่าถามไปก็ไม่มีอะไรครับ
เพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใครอยู่แล้ว
แล้วผมไม่พูดในสิ่งที่ผมไม่เกี่ยวข้อง
หรือว่าไงฮะ ส่วนตัวกับพี่ต่ายไหมคะ

ไม่มีฮะมันไม่ใช่เรื่องของผมอะ

มันไม่ได้เรื่องของผมมันก็ไม่มีอะไรจะเกี่ยว
เต่าร่วมด้วยอะค่ะ ไม่มีฮะ ผมอยู่กับมอสครับ

คอนเสิร์ตผมไม่มีฮะผมพูดเลยไม่มี

เมื่อวานเนี่ยผมยังเล่นคอนเสิร์ตอยู่กับมอสที่ไวท์เฮาส์เชียงใหม่

แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะไปที่พระรามสาม

ผมไม่ได้มีอะไรคอนเสิร์ตเกี่ยวกับคนอื่น

คุณจะต้องดูความถูกต้องเวลาที่คุณจะทำงานว่าเจนไหนเป็นของเจนไหน

ถามเรื่องตอนนี้เนี่ยค่ะตอนนี้มีคอนเสิร์ตอยู่

แน่นอนนะไม่มีอะไรกระทบกับผมเลยไม่ใช่เรื่องของผม

ซึ่งไปแพ็คเนี่ยมันไม่ใช่แพ็คผม
แพ็คผมเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตผมกับมอส
แล้วก็จะมีบวกหนุ่มสอนรามมาเป็นบางโอกาส

คือเพลงแนวเพลง character หรือ

โยงผมไปไม่ได้หรอกแล้วทุกคนจะไม่เคยเห็นภาพ
คอนเสิร์ตที่ขึ้นกับพวกนี้อยู่แล้ว

ถ้าถ้าเจอกันต่อหน้าอยากจะถามอะไรก็ว่า

มันไม่ใช่เรื่องผมอะผมจะไปยุ่งกับเขาได้ไง

เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของน้องกับพี่เนี่ย

ถูกไหมใครจะเอ่ยชื่อผมในโลกนี้ก็ได้

ผมแบบจะไม่พูดอะไรที่ผมไม่เกี่ยวข้อง
ผมไม่ได้ยืนยัน ผมไม่เกี่ยวข้อง